ส่วนเรื่องของคดีเงินทอนวัดนะครับ
แสวงหาข้อเท็จจริงในคดีนี้
ก็จะเป็นหน้าที่ของปปชต่อนะฮะ

เมื่อวานนี้รองนายยกวิศนุเครืองาม
ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ

ถือว่าเป็นเรื่องสะเทือนวงการสงฆ์
แล้วก็สะเทือนความรู้สึกของพุทธศาสนิกชนนะครับ
แต่เรื่องแบบนี้อาจเกิดขึ้นได้ในทุกศาสนา
จึงต้องแก้ปัญหาเฉพาะเหตุให้ดีขึ้น
คล้ายกับการปัดกวาดบ้านช่องให้กลับมาสะอาด
ดังนั้นขออย่ามองว่าเป็นการสังคายนาพระสงฆ์ครั้งใหญ่เลยนะฮะ ถ้าบ้านช่องห้องหอมันไม่สะอาดก็ปัดกวาดเสีย เราจะบอกว่าบ้านช่องห้องหอสกปรกรกรุงรัง เพราะฉะนั้นรื้อบ้านไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วบ้านนี้มันก็คงไม่คุ้มนะ ครั้งนี้ถือเป็นการสังคายนาในเรื่อง ของพระ สงฆ์ เอ่ออย่าเพิ่งพูดคำว่าสังคายนาเป็นคำพิเศษ ที่หมายความถึงกรณีที่ต้องมีการประชุมพระสงฆ์
วจสอบพระไตรปิฎกกันว่าวิปริตฟั่นเฟือนหรือไม่ประการใด
การทำสังขยนาเป็นการทำยาก
ถ้าหากว่าทำได้ง่ายมีเหตุนิดเดียวก็ทำเนี่ยมันคงทำกันบ่อย
แต่การทำสังคายนาครั้งใหญ่ ตั้งแต่ครั้งปฐมสังคายนา

เพิ่งจะมีมาสิบกว่าครั้งเองตั้งแต่มีพุทธศาสนามา

ง่าย การที่จะแต่งตั้งพระขึ้นเป็นระดับไหนระดับไหนอาจจะต้องมีการกัน
กรองมากขึ้นหรือเปล่า

รองนายกวิศนุบอกว่าบ้านช่องไม่สะอาดก็ต้องปัดกวาดซะนะนะครับ
แต่ถ้าบ้านช่องไม่สะอาดถึงขนาดรื้อบ้านอาจจะคงไม่คุ้มนะครับ
ทางด้านของนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ดูแลสำนักพุทธนะครับ
ก็กล่าวถึงกรณีสมเด็จพระสังฆราชมีพระบัญชาให้พระสงฆ์สามรูป
ที่เป็นกรรมการมหาเทราสมาคมพ้นจากตำแหน่งว่าเป็นเรื่องการปกครองของคณะสงฆ์
และรัฐบาลก็มีหน้าที่ที่จะสนองพระบัญชานั้นและขอให้ทุกคนแยกแยะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ว่าเป็นเรื่องของบุคคลไม่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนานะครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล
ไม่ใช่เรื่องของคณะสงฆ์โดยรวมนะครับ
คณะสงฆ์โดยรวมพระสงฆ์โดยรวมที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย
ยังมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
เราชาวพุทธเนี่ยก็ควรที่จะต้องแยกแยะอะไรเป็น เรื่องของปัจเจกบุคคล
อะไรเป็นเรื่องของคณะสงฆ์ผมยังเชื่อว่าความศรัทธาที่ชาวพุทธ
เรามีต่อคณะสงฆ์โดยรวมเนี่ยเรายังมีความศรัทธาอยู่
ส่วนทางด้านของการแสวงหาข้อที่จริงในคดีทุจริตเงินทอนวัดนะครับ
เมื่อวานนี้นายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ในสำนวนที่ทางบกปปส่งให้ปปชดำเนินการพระชั้นผู้ใหญ่ในมหาเทระสมาคม
โดยบอกว่ามีคำสั่งด่วนให้คณะทำงานแสวงหาข้อที่จริงเรื่องดังกล่าว
ให้รีบดำเนินการสรุปเรื่องเสนอเข้าที่ประชุมปปชชุดใหญ่
เพื่อพิจารณาในสัปดาห์หน้านะครับ
ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
สรุปเรื่องจากสำนวนที่ตำรวจปปนั้นส่งมา

และปปชจะดำเนินการได้หรือไม่
คงต้องดูความคืบหน้าเรื่องของคดีเงินทอนวัดในสัปดาห์หน้านี้นะครับ